ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ศาลจังหวัดจันทบุรี

คดีที่มีการกราดยิงกันในห้องพิจารณาคดีที่สอง
หน้าบันลังเลยของผู้พิพากษาเนี่ยนะฮะ
คือเรื่องนี้ปมเหตุมันมาจากเรื่องของที่ดิน สามพันแปดร้อย ไร่
ที่ท่าใหม่นะอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะ
ไปสำรวจมาแล้วว่าที่ดินผืนนี้มันกว้างใหญ่ภายศาลขนาดไหน
ใช่ค่ะถ่ายให้เห็นภาพมุมสูงเลยนะคะ
คนนึกไม่ออกค่ะว่า สามพันแปดร้อย ไร่ที่มูลค่า สามร้อย กว่าล้านบาทเนี่ย

เราก็เลยเทียบกับสนามหลวง
ว่าพื้นที่กว้างใหญ่ขนาดเนี้ยเท่ากับห้าท้องสนามหลวงนะคะเหรอใช่ค่ะ
โอ้โหเนี่ยนะคือคือจุดตรงนี้ท่านผู้ชมครับ

แต่เอาเป็นว่าณปัจจุบันมูลค่า สามพันแปดร้อย ไร่ตรงนี้สามร้อยกว่าล้าน

แต่ย้อนไปหลายสิบปีก่อนเนี่ยเจ้าของที่ดั้งเดิมเลยนะ

เขาตกลงขายให้กับพระรูปหนึ่ง
ผ่านมูลนิธิมูลนิธิหนึ่งเพื่อจะเอาไปทำประโยชน์อะไรต่างเนี่ยนะครับ
สิบสองล้านเท่านั้น ใช่ค่ะแต่จ่ายเงินไปไม่ครบนะคะ
จ่ายเงินไปส่วนหนึ่งที่เหลือก็จ่ายแบบเป็นเบี้ยหัวแตก

ก็มีแค่คุณสมพลกับพระกิติพุทธโธเนี่ยที่ท่านรู้
เวลาผ่านไปนะครับ ปรากฏว่าคุณสมพลเจ้าของที่เดิมเนี่ย ท่านเสียชีวิต
พระท่านก็มรณภาพ
มรณภาพหมดเลยมรณภาพไปนะเจ้าของที่ก็เสียชีวิต
แต่ปัญหาก็คือว่า เรื่องการซื้อขายที่มันคาราคาซังอยู่
มีน้องชายของพระ ปรากฏตัวออกมาบอกว่าชื่อบุญช่วย
ตกลงแล้วเรื่องซื้อขายที่ดินเนี่ยความจริงผมเนี่ยแหละเป็นคนดำเนินการ หลวงพี่เนี่ยพระพี่ชายผมเนี่ย ท่านก็เป็นผู้รู้เรื่องแหละแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเงินผมหมด อืม ใช่

ใช่ค่ะเขาบอกที่ดินก็ต้องตกทอดสู่ทายาท

มันก็เลยเป็นเหตุมาถึงเมื่อวานนี้

ในคดีทางแพ่งเขาไปถึงสารดีกา

สารท่านบอกแล้วว่าเป็นของฝั่งของพระ

แต่ฝั่งของคุณสมพลเนี่ย

เขาก็มีเอกสารว่าเอกสารเท็จฟ้องเท็จนู่นนี่นั่น
มันก็เลยเป็นคดีอุ้ยสิบสามคดีมั้ง
คือเหมือนฝั่งที่เขาชนะในส่วนของคดีแพ่ง
เขาก็เลยฟ้องกลับเป็นคดีอาญา
เบิกความเท็จบ้างอะไรบ้างรวมแล้วก็เลยมีหลายคดี

เป็นในส่วนของคดีอาญาข้อหาเบิกความเท็จ
คนก่อเหตุพลตำรวจรีธารินเป็นจำเลยในคดีเป็นจำเลยที่สาม
ซึ่งพลโนตรีทารินนะอดีตตำรวจวัยหกสิบเจ็ดปีเนี่ย
ที่ท่านไปขึ้นศาลเมื่อวานนี้แล้วก็แอบเอาปืนเข้าไป
แล้วไปกราดยิงทางฝ่ายโจทย์เขาเนี่ยเมื่อวานไปในฝ่ายจำเลยเนี่ย
อันนี้คือฝั่งของเจ้าของที่ดินเดิม ใช่ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย ภรรยาซึ่งเป็นอดีตภรรยาแล้วนะ
ชื่อคุณเข็มจิราเป็นหลานตาของคุณสมพลเจ้าของที่ดินเดิม
ฝั่งของทนายบัญชาแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตอีกคนนึง
รวมทั้งภรรยาของทนายบัญชาที่ก็เจ็บเนี่ยอันนี้คือฝั่งโจทย์
คือฝั่งของ น้องชายของพระ แยกเป็นสายสองสายอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
แล้วขึ้นศาลกันทีไรสองฝากฝั่งนี้เขาทะเลาะกันตลอดนะคะ
ใช่เถียงกันหน้าบันลังศาลหลายครั้งหลายครา
ก่อนหน้านี้เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งศาลถึงขั้นต้องเตือน
เหมือนกับแย่งเอกสารกันหน้าบันลังศาลเลย
โอ้โห เดี๋ยวจะค่อยไล่ให้ฟังนะ
เพราะว่าคนที่เขาให้ข้อมูลเอาไว้บอกว่า
เหมือนกับว่าสองฝั่งนี้ยังไงก็เจรจากันดีไม่ได้เลย
เจอหน้ากันทีไรมีปัญหาตลอดเนี่ยนะฮะ
ไปดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้ด้วยภาพกราฟิกหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ

แต่จะได้เห็นภาพชัดจากเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นหน่อยนะฮะ
เมื่อวานนี้ตอน ก่อนที่จะถึงเวลานัดพิจารณาคดีในช่วงเช้า
นะตอนเคารพทงชาติเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเคารพทงชาติกันเนี่ย
ใช่ค่ะคือเลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรม
ท่านยืนยันเลยนะคะว่าพลตำรวจรีธารินเนี่ย
ไปรอจังหวะก่อนเข้าศาล
ห่างจากจุดตรวจที่เขาต้องมีการตรวจอาวุธสิบเมตร
ไปรอตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบห้านาที
รอแปดโมงเช้าเข้าแถวเคารพทงชาติ
จังหวะเข้าแถวคือจะไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่
ในการตรวจความปลอดภัยตรวจอาวงอาวุธ
คือไปยืนรอนะยืนรอตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบห้า
รออยู่สิบห้านาทีแปดโมงปุ๊บเอาปืนแล้วก็เดินเข้าไปเลย
กะว่าหวยช่องว่างตรงนี้แหละ

พอช่วงเวลาที่กำลังรอสารท่านขึ้นบันลังกันเนี่ยนะ
ภรรยาของพลตรีธารินก็บอกนะหรือว่าตัวของตัวละครสำคัญอีกคนหนึ่งในวันนี้
พลตรีธารินได้ไล่ทุกคนออกจากห้อง
เหลือแค่ฝ่ายทนายโจทย์ค่ะนะครับแล้วก็ยิงนะ
ยิงใส่เข้าไปเนี่ยกราดยิงเข้าไปโดนไปสี่คนนะครับ
ก็มีนายบัญชาที่เป็นทนายหลักของคดีนี้
แล้วก็ภรรยาชื่อนางสุภาพร
นายวิชัยด้วยที่เป็นทนายความก็ถูกยิง
อีกคนนึงก็คือนายวิจัยนะก็ถูกยิงนะครับ
เสียชีวิตสองคนคือนายบัญชากับนายวิจัย
ใช่ค่ะแต่ว่ากระสุนที่ไปโดนนางสุภาพร
ภรรยาของทนายบัญชาเนี่ยค่ะตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ
ว่าเป็นกระสุนจากพลตำรวจรีธาริน
หรือเป็นกระสุนจากทางเสมียนทนายฝ่ายโจทย
วิ่งออกไปแล้วไปเอาปืนจากตำรวจด้านหน้า
แล้วยิงสวนเข้าไปอะค่ะตรงนี้ยังไม่ชัวร์นะคะ
เพราะว่าตอนที่พลโนตรีทารินไล่ทุกคนออกจากห้อง

นายธนากรที่เป็นเสมียนทนายของของนายบัญชานะ
ก็วิ่งออกจากห้องแล้วตอนที่วิ่งออกไปจากห้องเนี่ย
ไปเจอตำรวจประจำศาลที่เขากำลังวิ่งขึ้นมา
เพื่อจะรองับเหตุหลังจากได้ยินเสียงปืน
ตรงเนี้ยเดี๋ยวหยุดภาพไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะหยุดภาพไว้ตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ยังไม่ชัดเจน ว่านายธนากรที่เป็นเสมียนทนายเนี่ย
บางรายงานก็บอกว่าตำรวจที่วิ่งขึ้นมาเขามีโรคประจำตัว
อยู่ดีเขาก็ฟุบเขาก็วูบเขาก็ล้มลง
แต่เพื่อระงับเหตุก็เลยส่งปืนให้นายธนากร
รายงานก็บอกว่านายธนากรก็ไปคว้าปืนของตำรวจมาเอง
ตำรวจชื่อว่าร้อยตำรวจเอกขจรนะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามไปคุยกับร้อยตำรวจเอกขจร
เชื่อว่าก็เป็นคนเดียวที่จะตอบคำถามนี้ได้
แต่ท่านรอท่านรอแป๊บนึง ท่านรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปถึงบ้านเขาเลย เอาปืนไปได้ยังไงอะ
ตรงเนี้ยนายธนากรเอาเป็นว่าได้ปืนมาแล้ว ถูกต้อง
ถ้าปืนของร้อยตำรวจรีธารินเนี่ยเขาคือกล็อก
พลตำรวจตรีธาริน พลตรีธารินขออภัยเป็นกล็อก
แต่ถ้าปืนของตำรวจนายนี้เนี่ยเป็นจุดสี่
นายธนากรได้มาเนี่ยนะครับก็ยิงซัดเข้าไปเลย
ยิงใส่พลโนตรีธารินไปในห้องพิจารณาคดี
ผ่านทะลุกระจกเข้าไป ใช่ค่ะซึ่งจากจุดนี้แหละค่ะ
อดีตภรรยาของพลตำรวจรีธารินเขาก็เลยเกิดคำถาม
ว่าจริงแล้วหลังจากพลตำรวจรีธารินยิงในห้องพิจารณาคดี
พลตำรวจรีธารินนั่งรอเพื่อที่จะมอบตัวกับตำรวจ
แล้วตั้งใจยิงเฉพาะทางทนายฝ่ายโจทย์ที่มันมีปัญหายืดเยื้อกันมานาน
คนที่ไม่เกี่ยวเขาก็ปล่อยให้วิ่งออกมาจากศาล
ซึ่งนายธนากรเขาก็ยอมปล่อยให้วิ่งออกมาจากห้องพิจารณาคดีของศาล
เขาก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วที่ยิงเข้าไปจากหน้าห้อง
แล้วยิงเข้าไปตั้งหกนัดเนี่ยโอ้โหมันตั้งใจจะฆ่าพลตำรวจรีธารินเลยหรือเปล่า
หรือเป็นการป้องกันตัวแต่ทำไมต้องยิงมากขนาดนั้น
อันนี้เป็นคำถามจากอดีตภรรยาของพลตำรวจรีธารินนะคะ
ครับนี่แหละฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องพิจารณาคดีเมื่อวานนี้

แล้วตรงภาพที่หน้าห้องมันมีแต่ภาพนิ่ง

คือภาพเคลื่อนไหวเนี่ยไม่มีฮะ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าทางเทคนิคเขาจะไปได้เพิ่มเติมกันหรือไม่อย่างไร
มันก็เลยไม่เห็นว่าตกลงเป็นการส่งปืนให้ของตำรวจ
ให้กับนายธนากรหรือนายธนากรไปคว้าไปแย่งปืนเข้ามาหรือเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
เอาเป็นว่าเสียชีวิตสามศพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับคือพลโนตรีธารินจันทราทิพย์อายุหกสิบเจ็ดปีเป็นฝ่ายจำเลย
ถูกนายธนากรเสมียนทนายใช้ปืนยิงจนเสียชีวิต

อันนี้พลตรีธารินไปยิงเขานะครับ
คือนายบัญชาปรมีสนาพรกับนายวิจัยสุขรมเป็นทนายความฝ่ายโจทย์
และนางสุภาพรปรมีสนาพรภรรยาของนายบัญชากับนายวิชัยอุดมธนพัฒน์

คำถามก็คือว่าเมื่อวานเนี้ยตอนเกิดเหตุเสร็จ
นายธนากรเสมียนทนายหายตัวไป
แต่มันต้องตรวจสอบร่องรอยกระสุนไงว่ากระสุนใครเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
วันนี้นายธนากรนะฮะ ถูกควบคุมตัวได้แล้วนะครับ
เพราะว่าตำรวจที่จันทบุรีเขาไปขอสารออกหมายจับนะ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับเรื่องของการพกพาอาวุธปืน
ตามไปเจออยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จันทบุรี
ก็ตามไปควบคุมตัวได้เสื้อสีขาวนะครับที่มีลูกศรสีแดงได้ชี้เอาไว้
นะครับใช่ค่ะนี่ค่ะก็โดนควบคุมตัวนะคะ
เบื้องต้นก็ยังคงปฏิเสธ
เพราะว่าถูกข้อหานักเลยฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือทางสาธารณะนะคะ
ทีนี้ค่ะมีรายงานข่าวจากชุดสืบสวนนะคะ
จากการขยายผลนะคะทำให้ได้ข้อมูลมาว่านายธนากรคนนี้
ก็เดินทางมาที่ศาลจังหวัดจันทบุรี
ติดตามทนายบัญชามาบ่อยมากนะคะ
ดูแลตลอดก็มาตลอดคนในศาลรู้จักแล้วก็คุ้นหน้าดีค่ะ
วันเกิดเหตุหลังจากที่นายธนากร
ถูกพลตำรวจรีธารินไล่ให้ออกไปจากห้องพิจารณาคดี
จังหวะนั้นไปเจอกับร้อยตำรวจเอกขจรที่หน้าห้อง
แต่ร้อยตำรวจเอกขจรมีหน้าที่ควบคุมผู้ต้องขังใต้ถุนศาลเท่านั้น
ไม่มีหน้าที่ขึ้นห้องพิจารณาคดี
จังหวะนั้นก็เลยเจอกัน
นายธนากรเจอร้อยตำรวจเอกขจรที่หน้าห้อง
ก็เลยได้ปืนมาจากร้อยตำรวจเอกขจรแล้วก็ยิงทะลุกระจกเข้าไป
ตามภาพกราฟิกที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แต่จุดนี้ยังไม่ชัดเจนว่าได้ปืนไปได้อย่างไร
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของร้อยตำรวจเอกขจร
เชื่อว่าเป็นคนเดียวที่จะตอบคำถามเรื่องนี้ได้ชัดเจน
ว่าตกลงแล้วนายธนากรเอาปืนไปจากร้อยตำรวจเอกขจรได้อย่างไรบ้านหลังนี้ค่ะ
ไม่เจอร้อยตำรวจเอกขจรนะคะแต่เจอภรรยาค่ะ
ภรรยาก็คุยกับคุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราว่า
ตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เกิดเรื่องครับ
ร้อยตำรวจเอกขจร ก็ได้คุยโทรศัพท์กันแต่ไม่ได้เจอกัน
ร้อยตำรวจเอกขจรมีความเครียดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ยอมรับว่าร้อยตำรวจเอกขจรมีโรคประจำตัวที่ต้องกินยาเป็นประจำจริงๆ
แต่ภรรยาบอกว่าร้อยตำรวจเอกขจรไม่ได้เล่าให้ฟังเลย
ว่านายธนากรเอาปืนไปจากตัวของร้อยตำรวจเอกขจรได้อย่างไรนะคะ
แต่ว่ารายงานพฤติการของคดีอะค่ะ
ข้อมูลที่ได้มามันเป็นแบบนี้นะคะ
ก็คือหลังจากที่พลตำรวจรีธารินใช้ปืนยิง
ทนายบัญชาทนายวิจัยนางสุภาพรแล้วก็นายวิชัยเนี่ย
นายธนากรวิ่งออกมาเจอร้อยตำรวจเอกขจร
แล้วก็เอาปืนจากร้อยตำรวจเอกขจรไปอย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าเป็นจุดสี่ห้า
แล้วก็ยิงทะลุกระจกไปเนี่ยนะคะยิงจากหน้าห้องนอกห้องเลยนะคะ

คือในรายงานพฤติการของคดีของทางตำรวจเองก็ไม่ได้ระบุค่ะ
ว่านายธนากรเอาปืนมาได้ยังไง
ดังนั้นตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้จริง
พันธุ์ตำรวจเอกณพลนามนาฏรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีบอกว่า
ณตอนนี้นายธนากรเองก็ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ

แต่ก็ยอมรับว่าก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจริง
แล้วก็ถูกพลตำรวจรีธารินไล่ให้ออกไปจากห้องพิจารณาคดีจริง
ส่วนเรื่องที่ว่านายธนากรจะเอาปืนไปได้อย่างไรเนี่ยค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนนะคะ
เพราะว่าต้องตรวจสอบค่ะว่าตกลงแล้ว

ถ้ายื่นปืนให้ตำรวจศาลทำแบบนั้นได้จริงเหรอ

อันนี้ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
กึ่งรับกึ่งสู้นะครับว่าว่า เห็นเหตุการณ์ข้างใน
นะครับโดยท่านพลตำรวจตรีธารินเนี่ยใช้อาวุธปืนยิง
ฝ่าย ทนายนะครับฝ่ายคู่กรณีเขาก็เลย เหมือนว่า ท่านผู้การธารินก็
ไล่ออกมานอกห้องแต่เขาก็มาดูว่าเหมือนจะมีใครไหม
พอดีมาเจอเจ้าที่ตำรวจท่านหนึ่งนะครับ
ก็มีการ เห็นว่ามีอาวุธนะครับมีอาวุธปืน
ร้องยังไม่ต้องถามนะผมกำลังตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจนอยู่

เขาก็เลยใช้อาวุธปืนของเจ้าที่ตำรวจเนี่ย ไปไปไปยิงตอบโต้ครับ
ธนกรเนี่ยเป็นคนไปแย่งปืนมาหรือว่าตำรวจเราเนี่ยเป็นคนยื่นปืนให้ธนกร อันนี้ผมผมยังไม่ได้เจอกับกับกับ ผู้กองผู้กองอะไรครับ
จรใช่ไหมอ่าขจรนะยังยังเลยครับเพราะว่าพอดี ผู้บังคับบัญชาระดับสูงกว่าผมท่านท่านท่านไปสอบถาม
แต่ก็ก็มีการตั้งตั้งกรรมการสืบสวนตรวจสอบกันอยู่เราเราอย่าเพิ่งไปไปคิดว่าเขายื่นปืน
คือเราต้องขอตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นวงจรปิดหรือว่าสถานการณ์ซึ่งมันมีการยิงกัน
เสียงปืนดังติดติดกันเนี่ยหลายนัดในบันลังเนี่ยความตกใจความอะไรเนี่ยบางทีมันมันมันเราคิดว่าไม่น่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะคือทางตำรวจเองเนี่ยนะคะก็บอกว่ายังบอกไม่ได้นะคะว่าในจุดเกิดเหตุมีกระสุนปืนกี่ขนาด ครับ
รายละเอียดอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ถามเพิ่มด้วยนะคะ
อย่างที่บอกค่ะว่านางสุภาพรภรรยาของทนายบัญชา

ด้วยปืนของพลตำรวจรีธาริน
หรือปืนจากนายธนากร

ทีนี้มาดูอาการของผู้บาดเจ็บหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ที่รอดชีวิตจาก นาที

ในห้องพิจารณาคดีที่ศาลจังหวัดจันทบุรีนะครับ
นางสุภาพรปรมีคณาพรนะฮะซึ่งเป็นภรรยาของทนายบัญชานะครับ
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
แผลผ่าตัดมีอยู่ที่บริเวณท้องกับขาซ้าย
ซึ่งเป็นจุดที่ถูกยิงไม่มีเลือดออกซึมแล้วสภาพดีขึ้น
คลำชีพจรหลังเท้าได้ชัดเจนขึ้นไม่บวมแดงสามารถขยับได้
ส่วนคนเจ็บอีกคนนึงนะครับก็คือนายวิชัยอุดมธนพัฒน์นะฮะ
แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะครับตอนนี้มีบาดแผลผ่าตัด
บริเวณนิ้วก้อยมือขวานะครับแล้วก็ไม่มีเลือดออกแล้วนะ
คุณหมอนะครับท่านผอโรงพยาบาลพระปกเกล้า
วันนี้ท่านแถลงเรื่องอาการคนเจ็บไว้นะครับเดี๋ยวท่านฟังหน่อยนะฮะ
นี่ไลน์ของนาย วิชัยนี่กลับบ้านแล้ว ไม่มีอะไร
ตอนนี้ก็เหลือผู้ป่วย admit อยู่ที่เรานอนอยู่โรงพยาบาลเราแค่คนเดียว
คือนางสุภาพร แล้วก็ตอนนี้พ้นขีดอันตรายหมดเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะว่าที่โดนอวัยวะสามอย่างที่เรียนได้ทราบไปแล้ว

นั้นเนี่ยก็ได้ทำการผ่าตัดซ่อมแซมให้เรียบร้อย
แล้วก็พ้นภาวะขีดอันตรายหมดแล้ว
ส่วนผู้เสียชีวิตสามศพนะครับท่านผู้ชม
ครับจากการตรวจสอบเรื่องของสภาพการถูกยิงนะครับ นายบัญชานะฮะทนายบัญชาเนี่ยถูกยิงเข้าที่ปากหนึ่งนัดนะครับ
ที่คอด้านซ้ายหนึ่งนัดที่ขาหนีบด้านซ้ายหนึ่งนัดและขาขวาอีกหนึ่งนัด
บาดแผลกระสุนปืนตัดเส้นเลือดแดงใหญ่บริเวณคอ
นายวิจัยสุขรมที่เป็นทนายความนะครับถูกยิงเข้าที่ขมับซ้ายหนึ่งนัดหน้าอกหนึ่งนัดหน้าท้องหนึ่งนัดและสีข้างหนึ่งนัด
ทำให้สมองฉีกขาดกระโหลกศีรษะแตกบาดเจ็บในช่องท้องจากกระสุนปืนที่ทำลายอวัยวะ
ซึ่งถ้าตามสภาพของที่เกิดเหตุก็คือนายบัญชากับนายวิจัยเนี่ยถูกพลตรีธารินเป็นผู้ยิง
กระสุนปืนก็ต้องมาจากปืนที่อยู่ในมือของพลโนตรีธารินแต่อย่างละเอียดแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ละคนโดนไปกันก็หลายนัดเนี่ย
จะมีกระสุนปืนชนิดอื่น มาเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรต้องรอเจ้าหน้าที่ชนสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนพลตรีธารินนะครับก็คือถูกปืนที่นายธนากรไปเอามาจากตำรวจยิงใส่หกนัดนะฮะ
กระสุนเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด ท้องซ้ายและขวาอย่างละหนึ่งนัดที่เข่าข้างขวา อีกหนึ่งนัด
กระสุนปืนทำลายวัยวะภายในช่องท้องทำให้เสียชีวิตตอนนี้กำลังพิสูจน์อย่างละเอียดอยู่อีกนะ
ว่าตกลงแล้วจะกี่นัดกันแน่นะฮะแต่ว่าจากคำให้การในเบื้องต้นเนี่ยบอกว่ายิงไปหกนัด
มันก็อาจจะไม่โดนทั้งหกนัดก็ได้ตอนนี้รายละเอียดร่องรอยเนี่ย มีประมาณแบบนี้นะครับ
ทีนี้ค่ะที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายก็เดินทางไปรอรับศพนะคะ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา แน่นอนค่ะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นางสาวเขมจิราบรรทูลนิพิษอดีตภรรยาของพลตำรวจรีธารินผู้ก่อเหตุ
ก็เปิดใจกับนักข่าวนะคะเธอบอกว่าเสียใจมากค่ะแต่ยังคงขอเดินหน้าสู้
เพราะไม่อยากให้พลตำรวจรีธารินอดีตสามีต้องตายฟรี
แทนที่จะได้ใช้ชีวิตบ้านปลายเกษียณกับครอบครัวอย่างมีความสุข
คือตัวนางสาวเขมจิราอดีตภรรยาของพลตำรวจตรีธารินก็มองว่าอดีตสามีเป็นนักสู้เสียสละ
ก็อยากจะให้ทุกคนออกมาพูดความจริงโดยเฉพาะในเรื่องของคดีความเธอบอกว่าเธอไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะคะ
เชื่อว่าที่อดีตสามีก่อเหตุก็เพราะว่าเก็บกฎ
อดีตสามีมาช่วยเรื่องคดีให้กับเธอแล้วก็มีแรงกดดันเยอะมีเรื่องเครียดหลายอย่าง
ก่อนหน้านี้ถูกตำรวจชั้นผู้ใหญ่เรียกไปเจอเพื่อให้ยุติการต่อสู้คดี
เพราะว่าฝ่ายโจทย์ร้องเรียนขอให้ถอดยศเพราะว่าเอาเวลาราชการมาทำคดี
ระหว่างขึ้นเบิกความฝ่ายโจทย์ก็มักจะนำชื่อเสียงของคุณพ่อพลตำรวจตรีธารินมาเกี่ยวยง
ซึ่งท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็เลยเถียงกันในศาลอยู่บ่อยค่ะ
มีการท้าทายทนายความฝ่ายของเธอมีการเหมือนกับโอ้โหชูนิ้วกลางในห้องพิจารณาคดี
คือระหว่างการต่อสู้ในคดีนี้เนี่ยสิบสามคดีทั้งคดีแพ่งคดีอาญา
เขาบอกว่ามันมีเรื่องทะเลาะกันหน้าบันลังในห้องพิจารณาคดีบ่อยมากจริง
ก่อนเกิดเหตุอดีตสามีบอกกับทุกคนในห้องว่าใครไม่เกี่ยวให้ออกไป
หมายถึงในห้องพิจารณาคดีที่เกิดเหตุที่จันทบุรีนะคะ
พอยิงเสร็จก็นั่งรอมอบตัว แต่นายธนากรเสมียนทนายความฝ่ายโจทย์
กลับวิ่งไปเอาปืนมายิงตรงเนี้ยนางสาวเขมจิราเขาติดใจสงสัยในประเด็นนี้อยู่อะค่ะ
คิดจะให้เกิดเรื่องรุนแรงขนาดนี้หรอกถูกไหมฮะแต่คราวนี้ว่าพี่เห็นว่าเวลา
ขึ้นศาลนะคะ ก็มีการโต้เถียงกันบ่อย คือต่างคนต่างแรงอะค่ะ แล้วก็บางครั้งก็มีบางคนนะคะ พี่ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อเนาะ ส่งนิ้วกลางในห้องศาลอย่างเงี้ยค่ะ คือพี่ก็คิดว่า
ก็น่าจะรู้ว่าใครเป็นใครอะไรอย่างนี้ก็มีเรื่องกับทนายผู้หญิงฝ่ายเราเหมือนกันนะคะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คือเขาไม่ได้เกี่ยวข้องในคดี
นิสัยตำรวจนะคะเหมือนกับว่าบางที เราไม่ผิดเรามีหลักฐานราชการ
แต่หลักฐานราชการเราได้มาช้าไงฮะได้มาภายหลัง
แล้วเขาก็ถามว่าเขาพิสูจน์ความจริงเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับใคร
มันก็เป็นประโยชน์กับพุทธศาสนาถูกไหมคะ
พุทธศาสนาก็ได้ที่ดินคืนแล้วก็เป็นเป็นความถูกต้องเป็นความจริงถูกไหมคะ
แล้วพอเขาทำเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเหมือนกับมากดดันเขา
แล้วมีการแบบหัวกันมีการทำอะไรแปลกหลายอย่างมาก
คือไม่น่าพาเขาเข้ามาในตรงนี้คือเหมือนกับว่า
คือเราเสียใจว่า สิ่งที่เขาทำดีไงเขาเขาทำดีแล้วก็กลายเป็นต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้
แล้วก็เหมือนทายาทไม่พูดความจริง พระต่างๆก็ไม่พูดความจริงทำไม
เราเอาหลักฐานไปให้ทำไมทุกคนไม่พิสูจน์ความจริงร่วมกันล่ะถูกไหมคะ
คือพี่มองว่าทำไมถึงทอดทิ้งเขาอะแล้วก็ล็อบบี้ไม่ให้พระมาพูดความจริงอะ

เธอก็อัดอั้นในส่วนของคดีความด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะทางด้านของทนายความนางธนพรสิริบันเย็นก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ นายบุญช่วย ไปฟ้องลูกชายนายสมพลที่ชื่อนายเรวัตโกศลานันท์
ทำหนังสือสัญญายอมเพื่อเข้าทำประโยชน์ในที่ดิน สามพันแปดร้อย ไร่ที่ว่านี้
หลังจากนั้นนายบุญช่วยนำหนังสือสัญญายอมฉบับนี้ มาฟ้องต่อสาร
ให้นายเรวัตโอนที่ดินทั้งหมดจากโฉนดชื่อนายสมพลให้เป็นของนายบุญช่วย
แล้วก็จังหวะที่มีการฟ้องร้องคดีกันเนี่ยค่ะ
ทนายบัญชามาเป็นทนายในการสู้คดี
นายเรวัตไปจ้างเพื่อนของทนายบัญชามาเป็นทนายความในการสู้คดี
ก็ไม่รู้ว่าเขารู้จักกัน
สุดท้ายนายบุญช่วยเอาหนังสือคำพิพากษาสัญญายอมของนายเรวัต
ยื่นต่อสารจนทำให้ชนะในที่สุดค่ะ
ในการฟ้องเนี่ยทางคุณบัญชาก็ได้ใช้ทนายลูกน้องสำนักงานเดียวกัน
เข้ามาเป็นทนายฝ่ายจำเลย แล้วคุณบัญชาก็เป็นทนายฝ่ายโจทก์นะคะ
เวลาทำคำฟ้องและคำให้การ
เพื่อจะทำให้ศาลมีคำพิพากษาตามยอม
โอนไปเป็นของคุณบุญช่วยนะคะ
มันถึงเป็นเหตุให้ทางคุณเข็มจิลาและก็ทางท่านผู้การได้ออกมา

ทายาทที่เขาไม่มีส่วนรู้เห็นและมาโอนของเขาไปเป็นของคุณบุญช่วยทั้งหมดเนี่ย
เขาก็ต้องมีการฟ้องที่จะเพิกถอนนิติกรรมที่โอนไปนะคะ
คือตอนที่รุ่นลูกรุ่นหลานมีปัญหากรณีที่ดินกับนายบุญช่วย

ทางคุณเข็มจิราเนี่ยเขามีสามีคือพลตรีธาริน
เลยขอให้มาช่วยด้านคดีความเห็นว่ามีความรู้ด้านกฎหมายเป็นตำรวจอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ปัญหาที่ฟังจากคุณเข็มจิราเมื่อสักครู่ก็คือว่า
คือถ้าที่ดินเนี่ยตั้งแต่รุ่นของคุณตาสมพลที่ทำเอาไว้กับ
หลวงพ่อเนี่ยในนามของมูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุวิทยาลัยเนี่ย
ถ้าจะเป็นไปแบบนั้นมันก็ควรเป็นไปแบบนั้นอืมแต่ว่าตอนหลังเนี่ยพอหลวงพ่อก็มรณภาพเนี่ย
มันกลายเป็นว่ามีน้องชายหลวงพ่อปรากฏขึ้นมาไงแล้วที่ดินมันไปเป็นของน้องชายก็คือนายบุญช่วย
เธอก็เลยบอกว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยที่มนตรีธารินทำอยู่เนี่ย
คือเพื่อจะช่วยทางพระพุทธศาสนา
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกที่ขายให้กับทางพระท่านนะคะก็คือไม่ได้ขายในราคาสูง
ก็คือเหมือนกึ่งหนึ่งคือทำบุญนั่นแหละคือขายให้กับทางพระแล้วก็เป็นการทำบุญให้พื้นที่ของทางวัดอะไรอย่างนี้
แต่สุดท้ายแล้วก็เอาเป็นว่าศาลเขาก็ไปถึงดีกาไปแล้วนะว่าเป็นของนายบุญช่วยตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวดูตรงจุดที่ดินหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนี่ฮะ
เราใช้โดรนขึ้นบินสำรวจพื้นที่พิพาทตรงนี้นะครับ ซึ่งเขา เรียกขานกันแล้วว่าเป็นมรดกเลือด
เนื้อที่ สามพันแปดร้อย ไร่นะครับนี่เป็นภาพที่เราใช้โดรนถ่ายจากมุมสูงนะครับ
อันนี้จะเป็นจุดที่เป็นบริเวณวัดอยู่ด้วย
คือพื้นที่มันกว้างมากใหญ่มากนะครับ ตรงนี้เป็นโรงเรียนก็มี
เขาก็แบ่งที่ให้กับหลายที่ในการใช้ประโยชน์นะครับ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าคิดสักเป็นร้อยละหกสิบของพื้นที่
จะเป็นสวนยางพาราเป็นป่ายางพารานะครับ

ถ้าไม่ใช่ป่ายางพาราที่เหลือก็จะเป็นต้นทุเรียน
เพราะว่าเขามีการมาปลูกต้นทุเรียนเอาไว้นะครับ
ถ้าเรานำพื้นที่ สามพันแปดร้อย ไร่เอามาเปรียบเทียบ
กับพื้นที่ท้องสนามหลวง นะที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย
ท้องสนามหลวงมีพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ไร่หกสิบสามตารางวา
ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับพื้นที่มรดกเลือดตรงนั้น
ที่เป็นพิพาทกันอยู่เนี่ยนะต้องเอาสนามหลวงมาเรียงต่อกัน
สนามหลวง ก็จะเท่ากับที่ดินตรงนั้น โอ้โห

ใช่นะครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
จะได้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นที่อำเภอท่าใหม่นะฮะจันทบุรีนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่โรงเรียนบ้านตาเลียวนะฮะ
ท่านเห็นภาพมุมสูงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เป็นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ตรงจุดนี้นี่แหละนะครับ
ก็ไปถามว่าเออแล้วประวัติความเป็นมาของโรงเรียนแห่งนี้เป็นยังไงนะครับ
เจอกับท่านผู้มนุยการโรงเรียนนะฮะนางสาวอินทิราภูมิสูงอายุสี่สิบปีนี่ฮะ
พออินทิราบอกเราว่าก็เพิ่งเข้ามาเป็นผอได้แปดเดือน
ตอนที่เข้ามาเนี่ยก็พอจะทราบเรื่องของที่ดินของโรงเรียนจากพอคนเก่า
พอคนเก่าเล่าให้ฟังบอกว่าโรงเรียนบ้านตาเลียวนะ
มีพื้นที่แบ่งออกเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ของนางกิมเลี่ยงชนะสิทธิ์
ซึ่งบริจาคเนื้อที่ให้โรงเรียนไว้สามไร่
ตอนนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วเป็นที่ดินของหลวงเรียบร้อยแล้ว
ส่วนที่สองเป็นพื้นที่ที่ดินสี่สิบกว่าไร่
อันนี้คือส่วนที่ยังเป็นข้อพิพาทของคู่กรณีที่เขายิงกันในศาลเมื่อวาน
เนี่ยฮะตรงนี้ครับ สี่สิบกว่าไร่นะครับ
ซึ่งที่ดินส่วนนี้เป็นที่ดิน ที่พอบอกว่าออกเป็นที่ดินหลวงแล้วนะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการโอนกรรมสิทธิ์นะยังไม่ได้โอน
เพราะว่ากรรมสิทธิ์ยังเป็นของนายบุญช่วยที่ดูแลกรรมสิทธิ์อยู่
มันติดอยู่กับ สามพันแปดร้อย ไร่ที่เขามีปัญหากันอยู่
หลังจากเกิดเรื่องยิงกันในศาลเรื่องที่ดิน
พออินทิราบอกว่าก็เสียใจนะเหตุการณ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าจะมีปัญหาถึงขั้นยิงกันเสียชีวิตแบบนั้น
ไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย
ที่ตามประวัตินะคะก็จะเป็น จิตภาวันมูล
ลนิธิจิตภาวัน ไร่จิตภาวันนะคะข้อมูลที่เขียนนะคะ
อ๋อก็คือมีคนบริจาคทั้งสองคน
มีคนบริจาคทั้งสองแปลง
ก็รู้สึกเมื่อมีคนตายก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะ
ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ค่ะ

อย่างเงี้ยมานานหรือยังฮะ อ๋อ

ก็ช่วงที่รับตำแหน่งเนี่ยค่ะ ค่ะ
เพราะว่าได้ถูกเชิญไปเป็นพยานอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ

คือเราก็พูดไปตามสิ่งที่เรารู้ค่ะ
คือเรารู้จากจากหลักฐานของทางโรงเรียนนะคะ ค่ะ
เราก็ไม่ได้ คือเรายึดตามเอกสารค่ะ
จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นวัดนะครับท่านผู้ชมครับ
ภาพมุมสูงที่ท่านดูไปเมื่อสักครู่นี้นะ
จะมีวัดคลองน้ำเป็น
ตรงนี้นะครับ เราได้ไปคุยกับนายสมโพธิ
คละวันดีอายุหกสิบปีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะอยู่ที่นี่นะฮะ
ให้ข้อมูลบอกว่าตัวเองเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดูแลพื้นที่
ก็เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะผู้ใหญ่สมโพธิบอก
ที่ดิน สามพันแปดร้อย ไร่เท่าที่ทราบ ก็คือเป็นของบริษัท จิตภาวัน
ที่มีนายบุญช่วยเจริญสถาพรน้องชายของพระกิติพุทธโธ
เป็นผู้จัดการบริษัทมาตั้งนานแล้วส่วนใหญ่พื้นที่ทั้งหมด
จะทำเป็นสวนยางพาราเป็นสวนผลไม้
แต่ช่วงหลังก็มีการล้มยางพาราแล้วก็มาปลูกทุเรียนแทน
ซึ่งอดีตผู้ใหญ่บ้านสมโพธิบอกว่าเพิ่งจะมารู้ช่วงหลังนี่แหละ
ว่าเขามีปัญหาฟ้องร้องที่ดินกันอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้เรื่องมากนัก
แต่ปกติแล้วถ้าจะถามว่านายบุญช่วยเป็นคนยังไง
ก็เป็นคนที่ชาวบ้านในพื้นที่รักใคร่ดีมีน้ำใจ
เวลามีงานบุญมีอะไรก็ช่วยเหลือบริจาคนะยื่นมือมาช่วยตลอด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศาล คิดว่าอีกฝ่ายน่าจะไม่พอใจ
ฝั่งของนายบุญช่วยเนี่ยสุดท้ายแล้วชนะคดี ได้ครองที่ดิน
ก็เลยไม่ได้ยับยั้งอารมณ์นะแต่ยังไงซะก็ไม่ควรจะก่อเหตุแบบนี้
คุณลุงบุญช่วยกับลูกชายมาดูพื้นที่ดูแลบ่อยไหมครับ?

ครับ อืมถ้ามีอยากได้อะไรผมก็ไปขอเขา
ที่วัดนี่ท่านก็มาบริจาคทำนู่นทำนี่อย่างเมนท่านก็ยกให้ทั้งศาลาทั้งเมน
โดยการนำของลุงช่วย ท่านก็มาเป็นบางครั้งคราว
แต่ว่าส่วนมากจะไม่เคยมาลุงช่วยอย่างผู้ดูแล อืม สมัยนั้น
ว่าพื้นที่ตรงนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีพิพาทที่เกิดขึ้นด้วย
และนี่ก็คนมันก็มีขีด ขีดสุดท้ายของมันนะเนาะ
ก็มีชาวบ้านที่เขาก็ให้ข้อมูลด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฟังชาวบ้านหน่อย
แล้วกันนะครับเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็รู้สึกตกใจว่าเหตุการณ์มันไปเกิดในในศาลเนี่ย
มันมันไม่น่ามันไม่น่าจะเกิดได้ ใช่ไหมอืม
ไม่คิดว่าทั้งสองอาจจะไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกันนะครับ
ใช่อย่างนี้เราไม่รู้นะเพราะว่าเรามันเป็นคนนอก
เราอยู่ข้างนอกเรา ไม่รู้เรื่องภายในเขา แต่ทราบว่ามีปัญหาขัดแย้งกันมานานแล้ว
ครับก็คงมีเรื่องฟ้องร้องกันนั่นแหละเดี๋ยวนี้เรามันเป็นอยู่ข้างนอก
เราไม่รู้ว่า มันเป็นเรื่องของคนสองตระกูลอะใช่ไหม
ไร่ละเท่าไหร่ได้อะอะป่าป่าป่ายางเนี่ย พี่ๆเขาซื้อแต่ว่าซื้อกันเองอะนะ
ก็ก็สิบสิบกว่าไร่เกือบยี่สิบไร่ก็ประมาณเก้าล้านอะไรแปดเก้าล้านตรงเนี้ย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับทางครอบครัวของหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ
นายวิจัยสุขรมทนายความฝ่ายโจทย์ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับคุณพ่อมาคุณพ่อสาคอนสุขรมอายุเจ็ดสิบห้าปีท่านนี้นะคะ
คุณพ่อให้สัมภาษณ์ไว้ดีมากจริงลองฟังดูค่ะ
ตกใจไม่รู้จะอะไรมาไปเปรียบมาเทียบคำตกใจนี่
พ่อก็คิดว่างั้นเนี่ย ที่ปลอดภัยที่สุด ในศาลนั่น
คนบุคคลธรรมดาไปนั่ง อย่างนั้นอย่างนี้ไม่เรียบร้อยเขาก็ว่าเอา
คือคุณพ่อบอกด้วยนะคะว่าไม่โกรธใครนะคะ
ไม่ได้ติดใจอะไรใครเลยคือมันสูญเสียไปแล้วอะ
ไม่รู้จะไปโกรธใครจะไปโทษใคร
ก็ถือว่ามันก็จบไปแล้วคุณพ่อก็เลยตั้งคำถามว่า
ทำไมที่ศาลถึงหละหลวมในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยขนาดนี้
ใช่ฮะอันนี้ก็เป็นคำถามเยอะเลยในวันนี้นะครับ
ส่วนทางนายบุญช่วยเราก็พยายามติดต่อแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้เขาก็ถือว่าเป็นฝ่ายที่อ่า
เขาก็ชนะคดีตามคำสั่งของศาลไปแล้ว
ส่วนจะมีการแถลงเพิ่มเติมชี้แจงอะไรยังไงไหม